อีกหนึ่งกระแสในโลกโซเทียลค่ะสำหรับใครที่นั่งรถแท็กซี่บ่อย
ก็อาจจะต้องสังเกตมิเตอร์ดีเพราะว่าคราวนี้เนี่ยมีคนไปโพสต์นะคะ
บอกว่ามิเตอร์โกงขึ้นเร็วมากเลยผ่านไปแป๊บเดียวขึ้นเร็ว
ว่าเหมือนจะขึ้นทุกหนึ่งวินาทีเลย
เขาโกงยังไงมาดูกันค่ะไปดูคลิปกันเลยนะคะ
เป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่โดยผู้ใช้งานเฟซบุ๊คคนหนึ่ง

รู้ว่าเดี๋ยวนี้มิเตอร์ขึ้นทุกหนึ่งวินาที
โกงกันขนาดนี้เอากระเป๋าตังค์ไปเถอะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าของคลิปนะคะก็ได้นั่งรถแท็กซี่

แปดศูนย์เก้า แล้วก็พบว่ามิเตอร์เนี่ย โอ้

เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะว่าขึ้นเร็วจริงหรือเปล่า
อาจจะไม่ถึงหนึ่งวินาทีแต่ประมาณเนี่ยค่ะนะคะ

เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันมิเตอร์ขึ้นเร็วมากคล้ายกันแบบนี้

โอ้โห สี่วินาทีเท่านั้นเมื่อสักครู่ที่ฉันนั่งนับอยู่นี่ไง

เนี่ยคลิปนี้ทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด วินาที
ตอนแรกระยะทางอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหก กิโลเมตร
ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท
พอจบคลิประยะทางคือ สามสิบจุดหก กิโลเมตร
ราคาขึ้นไปถึงสองร้อยหกสิบห้าบาท

มาดูตารางราคาโดยสารของรถแท็กซี่จริง
มาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกเป็นอย่างนี้นะคะ
ระยะทางที่เห็นในคลิปวิดีโอ สามสิบจุดหก กิโลเมตรจริงๆแล้ว
ต้องเสียเงินประมาณสองร้อยยี่สิบห้าบาท
อันนี้ตามมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
แต่ในมิเตอร์ในคลิปเมื่อสักครู่นี้
ราคามันพุ่งไปถึง สองร้อยหกสิบห้า บาท
หมายความว่าผู้โดยสารต้องเสียเงินมากขึ้น

บาทโอ้โหกินข้าวได้เยอะนะ

แต่จริง สี่สิบ บาทก็มีคุณค่านะคะ

จากเจ้าหน้าที่กองตรวจการกรมการขนส่งทางบกนะคะ
บอกว่ารู้เรื่องนี้แล้วเห็นคลิปแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับแท็กซี่มารายงานตัวนะคะ